อยากอุ้มเห็นแม่แม่อุ้มหน่อยอุ้ม
อุ้มทีไรหลับทุกที
เหมือนกับน้องคนนี้หลับอย่างนี้
แล้วคืนนี้จะหลับได้ไหมเนี่ย
เอ้าแม่ที่แม่อุ้มที่แม่โอที่แม่กล่อมอยู่น่ะ
มันไม่ใช่หนูมันเป็นตุ๊กตามี
นี่อุ้มตุ๊กตามีกล่อมไปกล่อมมา

แม่ก็เลยเบลอไปหน่อย

แม่บอกว่าเห็นเป็นก้อนเหมือนกันขาวเหมือนกัน

แม่ก็เลยเอ๊ะลูกฉันรู้สึกตัวเบาขึ้นนะแต่ตัวใหญ่
แต่หมีตัวใหญ่กว่าลูกอีกนะคะ
ดูน้องเนอะยืนมองคุณแม่ตาเป้ว
น้องคงงว่าแม่ทำอะไรแม่อุ้มใคร
แล้วหนูอยู่เนี่ยแม่ไม่เห็นหนูจริงเหรอ
ถ้าน้องพูดได้น้องคงจะบอกแบบนี้
แม่แม่หนูอยู่นี่หนูอยู่นี่

เออก็น่ารักดีนะคะเป็นความน่ารักแบบ
คือคนที่มีลูกอ่อนน่าจะเข้าใจนะคุณชิสาอย่างนี้
ใช่ไหมตอนเลี้ยงลูกก็จะมีประสบการณ์เยอะ

นะกลางคืนนั่งเป็นเพื่อนกันเถอะค่ะ
เนี่ยคุณชิสาเคยเล่าให้ผมฟังอุ้มลูกจนบางทีนะคือมันมันเบลอเนาะ
ไปอุ้มแฟนแทน เอออุ้มสามีแทน อุ้มสามี
ค่ะอุ้มได้ที่ไหนล่ะคุณก็ เป็นเป็นเป็นเรื่องสำคัญของคุณแม่กับคุณ
พ่อที่มีลูกอ่อนก็ต้องกล่อมเขาบางคนตื่นมาตีสองตีสามอย่างนี้คุณชนะ
แล้วก็ไม่ได้เหมือนผู้ใหญ่ที่จะบอกให้หลับถูกไหมก็ต้องตบก้น เบาๆล่ะ